ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่นักแสดงหนุ่มแพนสุรเกียรติ
เมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนขึ้นนะคะ

แต่ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมได้ไปดูภาพบรรยากาศกันก่อน
ไม่ใช่

คุณคะขอร้อง คุณขอร้อง ขอร้องคุณทำแบบฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำกับลูกฉัน

ถึงบอกทำดีแม่ผมหน่อย

ค่ะก็มีทั้งการกล่าวอ้างจากชายท่านหนึ่งทางโทรศัพท์
ซึ่งบอกว่าเป็นคุณพ่อและเป็นฐานยศพลเอก
หากตำรวจไม่ช่วยเหลือจะสั่งย้ายทั้งโรงพัก
และคุณแม่ที่เข้ามาช่วยปกป้องลูกชาย

จนทำเอาคณะทัวร์มาลงที่นักแสดงหนุ่มแพนสุรเกียรติและครอบครัว

ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ขอโทษ

ตอนนี้สภาพจิตใจผมแย่มาก

ขอโทษแฟนละครที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
และขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะผม
มันจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของผม
ที่ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก
อยากบอกทุกคนกับการที่แม่ออกมาปกป้องผม
มันเกิดจากความรักของคนเป็นแม่
ซึ่งถ้ามันจะผิดขอให้ทุกอย่างมาลงที่ผมเพียงคนเดียว

ผมสงสารแม่ผมรักแม่ครับ
ขอโทษทุกคนในสังคมอีกครั้งครับ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะคะ
สำหรับโทษของนักแสดงหนุ่มข้อหาเมาแล้วขับ
สารพิพากษาสั่งจำคุกหกเดือนปรับ สองหมื่น บาท
แต่ให้การรับสารภาพโทษลดลงกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องรอลงอาญาสามปีคุมประพฤติสองปี
ให้รายงานตัวต่อผู้คุมประพฤติสี่ครั้งค่ะ
พักใช้ใบอนุญาตขับรถหกเดือน
บำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
อบรมวินัยจราจรหนึ่งครั้งค่ะ

ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนั้นปรับอีก หนึ่งพัน บาท
ให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือปรับห้าร้อยบาท
รวมแล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ
ส่วนทางด้านต้นสังกัดก็ลงดาบเหมือนกันนะคะ
วิกหมอชิดออกจดหมายชี้แจงค่ะ
บอกว่านักแสดงหนุ่มแพนได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดแล้ว
เนื่องจากปฏิบัติตัวไม่สอดคล้องกับนโยบายของช่องที่รณรงค์
และให้ความสำคัญในเรื่องของการเมาแล้วขับนั่นเองค่ะ
พร้อมกับคุณขอบคุณแพรนะคะที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนักแสดงในสังกัดด้วยดีมาโดยตลอดค่ะ
โอ้โหเรื่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากการเมาและขาดสติ
คุณผู้ชมอันนี้ยังเป็นแค่การแบบว่า ชนเฉียว
ถ้าเกิดว่าหนักกว่านี้แล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมันเลวร้ายมากกว่านี้เลย
ถือว่าเป็นบทลงโทษทั้งทางสังคมและทางกฎหมาย
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะเป็นแบบนี้ก็อย่าเมาแล้วขับ
ถ้ารู้ตัวว่าเออวันนี้จะต้องปาร์ตี้อะไรไม่ต้องเอารถไปจบนะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้คุณแพนก็น่าจะได้รับบทเรียนกันไปแล้วนะคะ
หวังว่าหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะคะ